นี่ค่ะหลังจากที่มีข่าวว่าเอารองเท้าแตะใส่กระเป๋ากางเกงไปไหว้พระ
ตอนแรกที่โพสต์รูปนี้ลงก็เฮฮาเข้ามาแซวว่า
พี่มึนจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้ขำกันไป
จนกระทั่งเมื่อวานนี้กลายเป็นดราม่าเพราะว่ามีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาว่า
ซันนี่ทำแบบนี้อินดี้ไปไหม
ถ้าเป็นเด็กแว้นแถวบ้านผมทำจะขำกันหรือเปล่าคงจะด่ากัน
งั้นงี้ใช่ไหมเพราะว่าที่เก็บรองเท้าก็อยู่ข้างนอก

แล้วพอที่เก็บรองเท้าอยู่ข้างนอกทำไมไม่ถอดไว้ข้างนอก
นี่อย่างไรก็ตามหลายคนไม่เห็นด้วยกับเจ้าของกระทู้

อย่าไปโยงบางวัดก็อนุญาตให้นำเข้าไปได้นะคะ

รองเท้าหายนี่เรื่องใหญ่

เขาบอกรองเท้าเนี่ยพอดีที่ผมได้ติดตามข่าว

พอถอดไปเดี๋ยวหาไม่เจอเพราะรองเท้ามันเยอะมาก

หารองเท้าไม่เจอกลัวหายไม่รู้ว่ามีคนแอบถ่าย
แต่เห็นจากรูปที่เพื่อนส่งมาให้ว่ามันมัน

ผมเขาพ้อว่าเขาไม่ได้ทำผิด

อันนี้ไม่เรื่องผิดแต่มันเป็นเรื่องของของเขาเรียกว่าอะไร

กฎระเบียบของเขาอย่างนี้เหรอ

ว่าคุณจะเหน็บรองเท้าแตะเข้าไปไม่ได้มีไหม มี
คือห้ามนำรองเท้าเข้าไปในพระอุโบสถ

ก็ตาม เพราะว่าถือเป็นของต่ำ

สกปรกแต่ถ้าคุณใส่กระโปรงกระเป๋าไป

ตอนนั้นเขาไปทำงานที่จังหวัดพิศนุโลก

ทีนี้พอเห็นกองรองเท้ามือหือมาอยู่ข้างนอกวัดตรงทางเข้า
ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวออกมาจะหายแล้วหาไม่เจอ
ก็เลยใส่กระเป๋ากางเกงเข้าไปแล้วก็เอาเสื้อปิดด้วย
แต่เวลา นั่ง ตอน นั่งมันแพลมออกมา
เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอะไรไม่ดี

ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่ได้อยากจะเกิดเป็นผู้ร้ายเขาบอกอยากเกิดเป็นพระเอกนะ

ฉะนั้นโลกโซเชียลหรือโลกโซเชียลจะดราม่า

แต่ว่าทำไมต้องมาด่ากันผมหมายถึงทุกคนนะ

คือสมัยนี้พอมีโซเชียลมีคำว่าโลกสวยไง

ฉันจะต้องเห็นอะไรที่มันอายุทำไม่ได้
มันก็ไปเป็นไอ้มดแดงซะเลยสิได้จบเรื่องจบราว

จะต้องเป็นเรื่องเป็นราวจะต้องแบบอู้ฉันแบบ

กับว่าพอมีอะไรนิดนึงคือไม่ต้องทบทวนเลยว่าเขาเนี่ย

สมัยก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลอย่างนี้
นึกออกไหมคนก็อาจจะแบบถูกตีอยู่ในกรอบ

อยากจะทำอะไรก็ได้ลงอะไรก็ได้

ยิ่งฉันลงแบบด่าคนอื่นเนี่ย

ไม่ผิดนี่อันนี้กลัวแบบส่วนตัว

มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่แปลกมากปัจจุบันนี้

แล้วให้คนเข้าไปด่าก็ยอม เหมือนกรณีปอ อะไรแบบนั้น เหมือนอยากดัง feel feel นั้นอะอยากดัง
วันดีคืนดีบอกทำลงไม่สักทองไม่สมควร
บอกว่าทำลาย ทำลายธรรมชาติ สวนกระแส
หลายคนก็เลยบอกอันนี้ผมเห็นด้วย
อันนี้ผมเห็นด้วยกับคนโลกสวยผมก็โลกสวย
มีหลายคนบอกว่าถ้างั้นตอนมึงตายเนี่ย
จะได้เอาถุงกล้วยแขกใส่แล้วเผาให้

ค่ะพี่ โอ้โห ไม่รู้เป็นดรได้ไงสวนสวน
สวนทุกคนเลย สวนทุกงานเขาสวนทุกงานเลย
ที่เคยเปิดให้ดูแล้วโอ้โหมาหนักมากคนนี้
โกติบุ๋มระดาเขาจัดแล้ว